สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามในคืนนี้นะครับไปติดตามความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อน
เรื่องนี้นะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ได้เปิดเผยระหว่างในการร่วมงานในโครงการการแข่งขันฟุตบอลลีกเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปีและ สิบห้า ปี
ซึ่งทางพลตำรวจเอกสมยศยังไม่เปิดเผยถึงเรื่องนี้โดยบอกเพียงแค่ให้ทำตามหน้าที่ไปก่อนเท่านั้น
ครับ อันนี้เมื่อใครมีภาระผูกพันตามสัญญาก็ทำไป ทำหน้าที่ไปตามสัญญาก่อนเมื่อยังไม่ถึงเวลาผมจะไม่พูดในสิ่งเหล่านี้ครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับก่อนลงทำศึกฟุตบอลอาเซียน สองพันสิบหก รอบรองชนะเลิศนัดแรกกับพม่าในวันที่ สี่ ธันวาคมนี้
ก็ซ้อมเฉพาะในช่วงเช้าเท่านั้นนะครับก็มีการลงทีมครึ่งละ สามสิบ นาทีโดยไม่มีการให้สื่อมวลชนนั้นเก็บภาพ
ครับโดยอาจจะไปแทนที่ของอิรฟานบักดิมนักเตะทีมชาติอินโดนีเซีย เนื่องจากนักเตะรายนี้ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเรื่องการย้ายออกนะครับ
นอกจากนี้แหล่งข่าวใกล้ชิดยังเปิดเผยอีกว่าชนะทิพย์นั้นจะย้ายไปร่วมทีม
แต่ตอนนี้เหลือเพียงการพิจารณาขั้นตอนสุดท้ายกับเมืองทอง
ยูไนเต็ดต้นสังกัดว่าจะปล่อยตัวหรือไม่ครับ
นัดแรกของรอบรองชนะเลิศนะครับวันที่สี่ธันวาคมพม่าจะเจอกับไทยนะครับไทยจะบุกไปเยือนก่อน
เกมนั้นจะแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีจากนั้นจะกลับมาเล่นนัดที่สองที่ประเทศไทย
ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ แปด ธันวาคม ซึ่งจะแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาของไทยนี่แหละครับ
ส่วนความคืบหน้าของศึกบอลไทยลีกนะครับกรณีที่สโมสรชัยนาทฮอร์นบิลและอาร์มี่ยูไนเต็ดยื่นเรื่องต่อกกทกรณีที่
ต้องตกชั้นสู่ไทยลีกสองหรือว่าดิวิชั่นหนึ่งในชื่อเดิมในปีหน้า
หลังจากสมาคมกีฬาฟุตบอลประกาศยุติการแข่งขันและล่าสุดได้ยืนยันว่าไทยลีกในปีหน้านั้นจะยังมี สิบแปด ทีมเช่นเดิม
เรื่องนี้ครับนายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย
เปิดเผยว่าทางกรกฐนั้นได้แนะนำให้สมาคมจัดประชุมวิสามัญ

ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าสมาคมฟุตบอลจำเป็นจะต้องจัดการประชุมสำหรับวาระดังกล่าว
เป็นเพียงแค่การแนะนำเท่านั้นเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด
ส่วนกรณีที่สมาคมฟุตบอลยืนยันว่าลีกสูงสุดนั้นจะมี สิบแปด ทีมเช่นเดิม

หากผ่านมติของสภากรรมการเป็นที่เรียบร้อย
อย่างไรก็ตามครับทั้งสองสโมสรนั้นยังสามารถเรียกร้องสิทธิ์ตามส
ควรภายใต้กฎระเบียบการแข่งขันของไทยลีกที่วางเอาไว้ครับ